เรื่องนี้เนี่ยบนโลก ออนไลน์ก็ไม่หยุดนิ่งเช่นเดียวกัน นะคะครับใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ตั้งข้อสังเกตเช่นเดียวกัน
บอกว่ามีร่องรอยบาดแผลที่พบในศพเนี่ยเห็นแล้วก็
มันเห็นจริงๆมันไม่ได้เหมือนกับที่ทางตำรวจแถลงข่าวนะคะ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่าตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มเพื่อน
แล้วก็ญาติของคดีเซลแมนติดต่อมาว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้
เดี๋ยวขอรื้อคดีดูตอนนี้รอน้องชายติดต่อมา
แล้วก็ได้ดูภาพศพแล้วถูกทำร้ายและทรมานมาอย่างโหด
ตามหากันมาตั้งนานอยู่ดีศพไปโผล่สิริราชเฉย
จากรอยแผลและข้อมูลหลายอย่างที่อ่านมา
คดีนี้คนมีสีน่าจะมีเอี่ยวนะคะ
ในคอมเมนต์เนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะมาก
บอกว่าขออนุญาตเอามาให้ดูนิดหนึ่งเป็นการให้เกียรติผู้ตาย
แต่อยากให้เห็นว่าบริเวณแขนบริเวณหลายจุดเนี่ย
มีรอยอย่างเห็นได้ชัดมีรอยจี้บุหรี่ร่องรอยการทำร้าย
ซึ่งก็ไม่ตรงกับที่ตำรวจได้บอกว่าไม่มีร่องรอยการทำร้ายแต่อย่างใดนะคะ
มีรอยต่อยด้วยมีรอยแผลช้ำเพียบไปหมด
ก็ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของเหยื่อค่ะ
โดยเรื่องนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็เห็นไปในแนวทางเดียวกันว่าน่าจะมีเงื่อนงำ
ขอให้กระบวนการตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใส
เจ้าหน้าที่จะต้องตอบสังคมให้ได้ค่ะว่าทำไมออกหาศพนานเป็นแรมเดือน
แต่สุดท้ายไปเจอเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ทั้งๆที่ตำรวจเคยไปตรวจสอบมาแล้วแต่ว่าไม่พบนะคะ